ของผู้ชายคนนี้ค่ะก็ไม่รู้นะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาที่จันทบุรีค่ะ
พบศพของผู้ชายคนนึงค่ะถูกห่อด้วยป้ายไวนิลแล้วเอาไปทิ้งกลางป่า
มีคนไปเจอค่ะแล้วก็เรียกกู้ภัยมาตรวจสอบค่ะ
เรียกญาติมาดูว่าใช่ญาติของตัวเองที่หายไปหรือไม่นะคะ
เนี่ยค่ะศพนี้ถูกทิ้งอยู่ที่พื้นที่ของอ่างเก็บน้ำภาวาใหญ่บ้านบ่อไฟไหม้
ตำบลภาวะอำเภอแก่งหางแมวจันทบุรีค่ะ
สภาพศพตอนที่ไปเจอเนี่ยแห้งเหลือแต่กระดูก
แต่ว่ายังมีเสื้อผ้ามีเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงยีนสีขาว
คนที่เจอก็คือคนขับรถไถชื่อว่านายเพียรเลิศค่ะ
เขาบอกว่าเขากำลังปรับหน้าดินอยู่แล้วเห็นป้ายไวนิวอะค่ะ
แต่ว่ารักษณะมันผิดปกติก็เลยจอดรถลงมาดู
ถึงได้พบว่าเป็นกระดูกมนุษย์ค่ะเห็นแต่ช่วงขามีรองเท้าสวมอยู่
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจค่ะ ข้อมูลเบื้องต้นในพื้นที่
หรือในกล่องแต่ว่ายังไม่มีใครกล้าพูดอะไรมาก
เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมอะไรหรือเปล่านะคะนายธีรศักดิ์เลโพ
อายุยี่สิบสองปีชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลบอกว่า
เพื่อนของเขาก็เคยมาตามหาพ่อชื่อว่านายกล่อง
ซึ่งเป็นบุคคลศูนย์หายตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ก็คาดว่าอาจจะเป็นคนเดียวกับศพที่พบ
เพราะว่าเสื้อผ้ารองเท้าเนี่ยเป็นของลูกชายของในกล่อง
ล่าสุดนางอุดมสิริพิทักษ์นะคะอายุหกสิบเจ็ดปี
แม่ของบุคคลที่ศูนย์หายรวมถึงญาติญาติได้เห็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เสื้อผ้ารองเท้าก็คาดกันว่าจะเป็นในกล่องจริงค่ะ

ส่วนกางเกงเนี่ยลูกชายในกล่องก็ยืนยันบอกใช่แล้วใช่แน่นะคะ
ลูกชายหายไปตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีที่แล้ว
ซึ่งแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องของลูกชายว่าไปมีเรื่องหรือมีปัญหากับใคร
แต่ก็ยอมรับว่าลูกมีพฤติกรรมเสพยา
พอหายตัวไปก็เลยไม่ได้คิดว่ามีเรื่องอะไรผิดปกตินะคะ
เพราะว่าลูกชายไม่ค่อยเล่าอะไรให้ฟังค่ะ
หายแล้วคนก็ธรรมดาก็ผูกตรงว่ามันเป็นเด็กชอบเสพยาเงี้ย แล้วมันหายก็นึกกับเรื่องธรรมดาก็ยาว
มาเรื่อยมาเรื่อย ก็เด่นบางทีคนเขา
เห็นตรงนั้นตรงนี้ก็คิดว่า
มันอยู่ไม่ตายแต่ไม่เคยติดต่อกลับบ้าน มีเรื่องกับใครบ้างอะไรบ้างไหม
คุณแม่เนี่ยนะคะบอกว่าแฟนของลูกซึ่งเป็นแฟนใหม่เนี่ยนะคะ
คือเขาเคยมีภรรยามาแล้วแล้วเขาเลิกไปแล้วเขามีแฟนใหม่
เขาบอกแฟนคนนี้ก็เคยเล่าให้ฟัง
หลังจากที่ในกล่องลูกชายหายตัวไปกว่าหนึ่งเดือน
บอกว่าในกล่องถูกทำร้ายร่างกาย

เพราะบางครั้งคนรู้จักก็จะมาบอกว่ายังไม่ตาย
เคยเจอในกล่องที่นั่นที่นี่แม่ก็ไม่ได้ติดตามนะคะ
จนวันนี้เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็จะชนะสูตรยืนยันตัวตน
ของศพที่ถูกห่อด้วยไวนิวที่เจออีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าตกลงแล้วคือใครอย่างไรกันแน่ค่ะ